ปล่อยลมหายใจให้ทิ้งไป

ไม่ทิ้งเปล่าแต่ว่ายังคงต้องใช้ความคิดอยู่นะคะ

แต่ว่าที่นี่จะต้องปั่นจักรยานไปก่อน

นั่งรถเก๋งหรูหราไปเปิดงานแสนจะธรรมดา

หลายสิบคนปั่นจักรยานเลยนะคะ
ไปจากที่ว่าการอำเภอพิชัย
เปิดงานเทศกาลอาหารท่ามกลางสายฝน

ร่วมกับการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิษฐ

และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นค่ะ

มีการระวงมังคละโดยผู้สูงอายุ

หมายนี้ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่
เปิดให้จำหน่ายสินค้าพื้นบ้าน
และชาวบ้านได้นำผลผลิตทางการเกษตรมาขายด้วย

ก็คือเขาเหมือนจะเป็นสถานที่แห่งใหม่
ตำบลคอรุมนะคะย้ำนะคะที่อำเภอพิชัย
จังหวัดอุตรดิษฐ์ไปเที่ยวกันได้แต่ว่าอันนี้เป็นการเปิดก่อน

นี่ไปนั่งม้าขี่เที่ยวได้นะครับ
ก็ที่ตำบลคอรุมมีหลายวัดให้ไปไหว้นะคุณ
วัดเอกาวัดขวางชายภูมิวัดกองโค

แต่ถ้าจะไปทั้งจังหวัดของอุตรดิษฐ์นะคุณมีหลายที่ท่องเที่ยวนะ
ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนสิริกิจไปเที่ยวชมเขื่อนได้
ไปไหว้พระธาตุพระบรมธาตุทุ่งยั้ง
ไปอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวก็อยู่ที่อุตรดิษฐ์
รวมถึงไปอนุสวรีพระยาพิชัยดาบหักด้วย

แต่ได้อะไรเยอะเลยที่อุตรดิษฐ์นะครับ ใช่ค่ะ